อย่าทำวิกฤตให้มันเป็นวิกฤตเข้าไปอีกทำวิกฤตให้มันเป็นโอกาสแบบนี้นะคะ
พาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในยามวิกฤตก็มีโอกาสนะคะ
เพราะว่าพนักงานห้างต่างพนักงานบริษัทเอกชน
คือตอนนี้สถานประกอบการเขาปิดถูกไหมคะเขาใช้โอกาสนี้แหละค่ะ
ไปเรียนตัดผมแล้วจะบอกว่าพอเรียนภาคทฤษฎีจบแล้วก็ลงมือลงสนามเรียนภาคปฏิบัติแบบนี้
แล้วใครอยากตัดผมฟรีนะจ๊ะพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ท่านไปได้นะคะ
นี่เป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมนะคะแล้วเห็นไหมคนที่เรียนเนี่ยโอ้โหนะคะ
อายุก็ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยกลางคนคนแก่ก็ยังไปเรียนคุณ
เขาบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะคะไปเรียนตัดผมกะว่าจะนี่ค่ะยึดอาชีพ
ช่างตัดผมเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้หรือบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่า
เอาจริงเอาดีถ้าเกิดว่าคุณตัดดีนะลูกค้าติดนะโอ้โหสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลย
เปิดร้านได้นะเห็นไหมเดี๋ยวนี้รวยเพราะเป็นช่างตัดผมเยอะแยะไป
ก๊อฟจำได้ไหมว่าโควิดรอบแรกที่ผ่านมา ประชาชนคนไทยทั้งประเทศผมยาว
ใช่ มีปัญหากับเรื่องการตัดผมมาก กว่าจะได้ตัดผมโอ้โหรอยผมยาวเลยนะ ค่ะ
ใช่พี่เบิร์ตบางบ้านมีปัตเตอร์เลียนอยู่ที่บ้านแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะคือตัดกันเอง ทรงเพี้ยนไปหน่อยไม่เป็นไรแต่ไม่อยากผมยาวนะคะ
แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คือช่างตัดผมเนี่ยรายได้ดีนะใช่ครับ
ก็ไปตัดทีนึงเท่าไหร่ทรงผมผู้ชาย นั่นไงนะคะบางคน โอ้ยห้าหกร้อยฮะเดี๋ยวนี้
อันนี้คือร้านในห้างนะแต่ข้างนอกก็แปดสิบร้อยหนึ่งก็ว่ากันไป
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณ สมคิดแก้ว ปัญญาเป็นครู ประจำแผนก วิชา คหกรรม วิทยาลัยสารพัดช่าง ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขาแค่มันมีความ หมายเขา แค่นั้น เลยก็คือ ไปตามอำเภอที่ ยาวแค่ นั้นเอง เป็นแค่เจตนา
เล่าบอกว่าช่างตัดผมทั้งหมดเป็นนักศึกษาหลักสูตรระยะสั้น
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานของห้างบริษัทเอกชน พนักงานสถานบริการที่เจอปัญหาโควิด สิบเก้า
แพร่ระบาดระลอกใหม่ทำให้สถานประกอบกิจการต่างเขาปิดให้บริการ
ทีนี้คนเหล่านี้ตกงานก็เลยมาเรียนรู้วิชาตัดผมเพื่อเป็นอาชีพเสริมหารายได้อีกทางหนึ่ง
บางคนบอกว่าหลังจากนี้อาจจะเป็นอาชีพหลักก็ไม่แน่นะคะ คือ ตอนแรกก็เรียนทฤษฎีกันก่อน
พอเรียนทฤษฎีครบแล้วก็ลงภาคสนามมาปฏิบัติ บริการตัดผมให้กับประชาชนตามตลาด
นัดแล้วก็ชุมชนเขาตัดกันฟรีฟรีนะจ๊ะนอกจากจะได้ฝึกฝีมือแล้วนะคะ
ยังช่วยบรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนด้วยเพราะไม่ต้องเสียค่าตัดผมนะคะ
โดยหลักสูตรตัดผมเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หลักสูตรละ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท
สำหรับอาชีพช่างตัดผมเนี่ยนะจ๊ะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด อาชีพที่เขาสงวนให้กับคนไทย
หมายความว่าแรงงานข้ามชาติ แรงงานต่างด้าวท่านจะมาประกอบอาชีพตัดผมไม่ได้ ทำไม่ได้
แล้วช่วงที่โควิดระบาดมารอบแรกอย่างที่พี่เบิร์ตบอกช่างตัดผมเนี่ยเขาก็ตกงานเพราะว่าร้านมันปิด
เขาก็เลยมีการไปโพสต์ลงโซเชียลว่าเขารับตัดผมตามบ้านคน เขาก็เดินทางไปตามผมเคยใช้บริการ ค่ะ เป็นไง
เขาก็คิดข้ามรถเพิ่มเติม รายได้เขาก็เพิ่มมากขึ้นแต่แค่เหนื่อยในการนั่งรถไปตัดผมให้กับลูกค้ามากขึ้นหน่อย นิดหน่อย
อันนี้เป็นความอยู่รอดอีกทางหนึ่ง ต้องปรับตัวนะคะนี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างทำวิกฤตเป็นโอกาสอย่าทำวิกฤตเป็นวิกฤตนะคะอย่าซ้ำเติมตัวเองนะถูกต้อง